ผมชอบนี่แหละครับ ใช่ครับ อันนี้อะไรเนี่ย สตรอเบอรี่ แฟนเป็กชอบสตรอเบอรี่เหมือนกันอันนี้เป็น เบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ผสมกัน เบอร์รี่ ครับ เราเอาที่แบบเราตื่นเช้าขึ้นมาที่โรงแรมแล้วก็เขาเสิร์ฟอะ ไอ้สองแบบนี้มันอยู่แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็น ว่าราคาน่าจะสูงกว่าเขา อ๋อเลือกแบบนี้ ค่ะ อ๋อวิเคราะห์แบบนี้ Standard.
คือโดย basic ทั่วไปสตรอเบอรี่เนี่ยก็เห็นบ่อยสุด สองสาม ผมว่า อันนี้เนี่ย พี่ดิ

ใช้ใช้ใช้ในวิธีการของเขามากกว่าอันนั้นเลย

ที่คิดว่าแพงที่สุดมาดูซิว่าเท่าไหร่

ถูกกว่าสามบาท ถูกกว่าสามเอาแล้ว แล้ว
เอาแล้วแล้ว สามบาท

แพงกว่า แพงกว่า เจ็ดเก้า

จะอยู่หรือจะไปพี่บาวี
เก่งมาก
และแยมสตอเบอรี่เป็นสินค้าที่ราคา
ถูกที่สุด ไม่ธรรมดา

พัน บา ท โอ้โห ครับขอบคุณครับ

เพราะว่าตอนนี้สะสมมาแล้วสองหมื่นห้า
ถ้าพี่หยุดหนูจะให้พี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
แต่ถ้าพี่ไปต่อเงินสามหมื่นห้ารออยู่

ถ้าพี่หยุดน้องให้พี่ครึ่งหนึ่งไปต่อสามหมื่นห้ารออยู่แต่ถ้าไปต่อแล้วตอบผิดกลับบ้านมือเปล่า

ว่าพี่รู้ข้อมูลแต่พี่ถ่อมตัว
หรือว่าเดี๋ยวก่อนพี่ตี ต้อง อะไร
อันแรกเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิ
ตรงนี้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร
อันที่สองเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ล

อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์

น้ำส้มสายชูค่ะคำถามข้อนี้
ข้อที่หกของพี่บ่าวีมูลค่าสามหมื่นห้าพันบาท
น้ำส้มสายชูทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่บาวี
ถ้าน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เวลาเราทานราดหน้าก๋วยเตี๋ยวพริกดองอะไรจะ

เขาก็จะเอาไว้ทำแบบอาหารฝรั่งหน่อยอะไรหน่อย
เพราะว่าเป็นน้ำสายชูสกัดจากแอปเปิ้ล

จำไว้พยายามอยู่ที่นี่ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น พี่ เออ นี่จำไว้

ตัดก่อนนะ ตัดอันนี้ออกเลย อ่า
เพราะว่าทำจากแอปเปิ้ล มันเล็ก ไม่หรอกมันเล็ก
หลอกเรา คนที่ตกรอบเขาอยู่แล้วเขาก็ตัดเล็กๆออกไปนะ
เอาด้วยพี่ แบบนั้นด้วยเหรอ พูดเล่นมั่นใจมั่นใจตัว
เราตัดทิ้งก่อน น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ล ตัดออกไป
ผมว่าเขาอันนี้หลอกเราแล้วก็ผมผมคือพูดตรงๆนะผมไม่รู้ราคา
อันนี้ไม่เลือกเลือกอันนู้นถูกสุด อืม อุ้ยพี่ตื่นเต้น เออหน้า
ผมเลือกอันนั้นแหละถูกสุด ครับพี่ สรุปแล้วอันนู้นเลยเหรอ เนี่ย
นะพี่ของแบบนี้มันมันทำมาเหมือนดูไม่มีราคานะ
แต่ละคำสูงนะ พี่บ่าวีคะยืนยันให้น้องอีกทีนึงว่าพี่เลือกน้ำส้มสายชู
แบบไหนเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดคะพี่ ผมเลือกอันนี้แหละ โอเค
งั้นเป๊กจะเฉลยที่ น้ำส้มสายชูกัน ห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เฉลยตัวนี้ก่อนอีกฮะ เป๊กเฉลยก่อนแล้วราคาถูกตลอดเลย ค่ะ ทำไมอะ
ทำไมเสียงหายใจแผ่วโรยลินอย่างนั้นน่ะพี่บาวี กลัวเดี๋ยวกลัวว่าเป๊กจะ
พี่จะเป็นลมหรือเปล่าต้องการการผายปอดไหมเนี่ย พี่ ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทักนี้แสดงว่าเมื่อกี้ส่วนมากมาเปิดไหนก่อนนั้นจะถูก
ใช่เป๊กเป๊กมันเป็นรางอะ หนูไม่ใช่รถไฟนะ
เอางี้ให้โอกาสให้โอกาสดูแล้วพี่ใจคอไม่ดีเลยตอนนี้
ขนาดผิวเข้มตอนนี้หน้าซีดหมดแล้วนะ จริงนะ แต่งหน้ามา
งั้นพี่คะ ให้อีกทีให้อีกทีให้อีกที จริงรอบนี้
พี่จะเลือกน้ำส้มสายชูแบบไหนเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เป๊กเดินมาอันนี้เป๊ก จะเปิดอัน นี้ก่อนนะ เมื่อกี้ อย่าบอกนะว่าจะกลับ มาแอปเปิล นะ อันนี้ตัดไปก่อนแล้วนี่
ตัดแล้วเนี่ย ตัดแล้ว เนี่ยมันมีของแถมลืมดู แล้ว
มีของแถมเนี่ยมักจะถูก อ่าถูกแล้วแถม เออ สับสนนะ
เออหน้าเป๊ก แค่เป๊กเดินมาเปิดอันนี้พี่ก็ใจนึกแบบขอเบรกก่อนแล้วอะ
ขอเลือกใหม่ เฮ้ยทำไม ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ ค่ะ
คนอื่นนี่ไม่ให้ทำเลยนะคะ ให้ทำมาประมาณ สองสามร้อยคนเท่านั้นเอง ทำไมอะ
พี่เป็นอีกคนนึงในนั้น แค่พี่คนเดียว ไม่เคยทำนะ อ่า
ควรภูมิใจนะให้โอกาสพิเศษเลยนะพี่จะเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น เลือกอันนี้ เมื่อใกล้ถึงข้อแจ็คพอต
ทำเอาคุณบาวีเกิดอาการไม่มั่นใจจนต้องขอเปลี่ยนคำตอบ
ไม่รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะถูกต้องหรือเปล่ามาลุ้นพร้อมกันเลย
เอาล่ะงั้นเป๊กเฉลยอันนี้แหละอันที่พี่เลือกดูสิเอาแล้วนะ
จบแล้วนะเป๊กไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะจบแล้วจบแล้วหายใจเข้าเป็นไงเป็นกัน
ชีวิตนี้ขอให้พี่เปรี้ยวเหมือนน้ำส้มสายชูกัน ฮะ เออเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เอายังไงเนี่ย
เอานี้แหละ เป๊กจะเฉลยอันนี้ค่ะที่พี่บ่าววีเลือกเป็นราคาตั้งต้น
น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่สามขวดนะ สามขวดนี้ราคาอยู่ที่
หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ เอาล่ะและเป๊กจะเฉลยที่น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล
ที่พี่ไม่ได้เลือกต้องแพง กว่าหก สิบเอ็ดบาท ห้าสิบสตางค์และราคาอยู่ที่ ตัวละยี่สิบบาทห้าสิบ
แพงกว่าแพง โอเคตัด เจ็ดสิบห้า เรามั่นใจอยู่แล้วว่าอันนี้แพงกว่า โอ้ย
แต่ทีนี้ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าสับสนเลือกอันนี้แล้วเท
อันนั้นเทอันนั้นแล้วมาเทอันนี้สุดท้ายไปเลือกอันนั้นและอันนี้
จะเป็นตัวชี้วัดว่าพี่บ่าวีจะอยู่หรือจะไปน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิ
ให้ลูกกระเดือกสั่นได้เลย ราคาอยู่ที่ ค่อยๆแย้ม แพงกว่าแพงกว่าค่อยๆแย้มมาทีละตัว ทีละเท่าไหร่เฮ้ยแปด ลองแพงกว่า

ราคาอยู่ที่ แพงกว่าแพงกว่า เจ็ดแปดหกแปด แปดแปดเจ็ดแปด แปด

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เกือบไปแล้วน้ำส้มสายชูกลั่น
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ใช่อันนี้มันห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยไง
เออ อันนี้ไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่เขาน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแล้ว
เอาล่ะหวาเสียวเหลือเกินแต่ก็ผ่านข้อที่หกมาได้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ เกือบไม่รอด
สะสมไปแล้วค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาท

ต่อไปข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดอีกสองข้อ

พี่บ่าวีเมื่อกี้รับไปแล้วใช่ไหมสามหมื่นห้า

ข้อที่แปด หนึ่งแสนถ้าพี่หยุด
ให้ครึ่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
พี่บาวีตัดสินใจเลยค่ะจะหยุดหรือจะไปต่อ

เพราะฉะนั้นแมวเก้าชีวิต
จะหยุดหรือจะไปต่อคะพี่บาวี

สิ่งที่พี่บอลพูดล้วนมีเหตุและมีผล
ยอมรับเลยว่าเขารักรายการของเขามาก

อย่าเอาเงินกลับแค่นี้เอากลับไปเยอะๆ

อย่ากลับไปเลยไปแต่ตัวเอาตัวกลับไป

ให้มันรู้กันดิ

คนอย่างพี่แป๊บเดียวไม่ตายก็หาถ้าไม่ได้ ฮะ

ร้องเพลงแป๊บเดียวพี่ก็ได้แล้ว ใช่

ถ้าตอบถูกข้อต่อไปเงิน รอบนะบอล

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ไอ้นี่นี่รู้มาก พี่เบิร์ด

เราสามคนเนี่ย ไปหางานใหม่ทำกันไหม?

นี่ฉันบอกฉันไม่อยากมากินเงินเดือนฟรีๆวันต่อวันที่แบบ

เขาเรียกตัวไปทำแต่ฉันไม่ไป

วิงานอะไรทำไมเงินเดือนดีจังเลยอะ

งานใหม่พี่โรเบิร์ตเงินเดือนสูง
แต่ไม่น่าเสี่ยงเลยนะครับ
ตอนนี้ไปพักกันสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมด้วยคำถามมูลค่า ห้าหมื่น บาทจากคุณบาวี